รับเชิญที่จะมาแต่เรื่องราวในช่วงนี้นะครับ

เพราะว่าแต่งเพลงให้ลูกสาวด้วย
จริงโอ้ยใครได้ฟังนะ ได้เห็นถึงเนื้อเพลงนะ

น้ำตาไหลมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ถูกต้องแล้วนะ

ถึงลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้
การมีชีวิตเป็นเรื่องเจ็บปวด

พ่อกับแม่จะอยู่กับเธอเสมอ
ขอดูมือโบกหน่อยครับผม

ทีมงานคนมาดูตากล้อง

และลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้

แด่ลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้

และลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้

ลูกเอ๋ยเธออาจจะโดนครูตีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้นประถม
เธออาจจะโดนรุ่นพี่ตบตีและไถเงินค่าขนม
มีเรื่องให้ทุกข์อีกมาตั้งแต่แม่เธอบังคับกินยาลด

คำว่าสมน้ำหน้า

เหลือเกินและมีอะไรให้น่าผิดหวังกว่าคะแนนสอบ midterm เธอคือสเปิร์มที่ยังมีชีวิตรอด
นั้นเธอจึงชนะตั้งแต่ร้องไห้อยู่ในห้องคลอดอย่ากลัว
ถ้าเธอจะแพ้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเพราะ

ผ่านและเธอยังเคยตั้งไข่วันนี้

ถ้าเธอโตมาไม่สวยก็จะถูกล้อเป็นเรื่องบันเทิง
ถ้าเธอโตมาแล้วสวยจะมีผู้ชายมาหลอกเธอ
โลกมันก็เป็นแบบนี้พ่อบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ถ้าเธอไม่สวยแต่เธอมีเงิน แล้ว จะมีผู้ชายมาหลอกเธอ
ก็อาจกลัวอ้วนจนเธอต้องเริ่มไปกินยา
อาจโดนเพื่อนสนิทจับกุมที่ชิมนินทา
ผิดหวังในความรัก เรียนไม่จบปริญญา
แต่โปรดอย่ามองว่าโลกมันมืดจนกลายเป็นความจริง
เพราะนั้นก็ซับจินดาแก้วแหวน
และเหนือกว่าความสิ่งที่ผู้หญิงหวงแหน
คือเธอต้องมีชีวิตมันเจ็บปวดอย่างสุดแสน
เพราะแพ้หนึ่งแผลแค่เลือดหนึ่งหยด
นั้นล้วนมีนมแม่ที่กลั่นมาจากอก
ลูกเป็นเด็กดีอย่าทำนมหก
เคยเห็นชีวิตเป็นผักปลาเจ็บปวดแค่ไหนให้กลับมา
สบกับอกได้ละหลับตา ตา สิที่รัก แขนของ ที่รักหลับตา

ไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้
ที่รักกลับมา ที่
จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้า

โลกใบนี้โฮรักลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้โฮรักลูกสาวทุกคนบนโลกใบ
ขอบคุณพี่ก๊อฟและทีมงาน
ด้วยครั บขอบคุณครับขอเชิญพี่ก๊อฟนะฮะบนเวทีตรงนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ครับ
หน่อยนะ ฮะ อ่าขอบคุณคุณแจ๊ อ๋อพี่ กอฟพี่กอฟ ยอมระวังครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สอง
อ้นเขาอินมากเลยอะ อินอิน ตลอดกับ เพลงนี้ เพราะมากเลยครับ พลัง

ส่งให้ความหมายดีมากเลยอะตอนนี้ให้คุณก๊อฟ อ๋อขอบคุณมากครับ ครับผม
คู่นี้ชื่อเพลงชื่อเดียวกับลูกสาวเลย ชูใจ
เราดูข่าวแล้วเรารู้สึกเรารู้สึกว่าการการมีชีวิตเป็นผู้หญิงในยุคนี้ฮะ น่าจะเป็นเรื่องลำบาก อืม
พอเราได้ลูกสาวแล้วเราค่อนข้างจะเป็นห่วงเพราะว่ามีข่าวข่มขืน ครับ
มีข่าวแบบโหตบตีใช้กำลังกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเยอะ เนาะ
แล้วก็แบบว่าเราห่วงลูกแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราอะจะสามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีแค่ไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนที่จะเป็นเพื่อนเขาและให้กำลังใจเขาและอยู่เคียงข้างเขาได้ตลอด
เลยฝากไว้เป็นบทเพลงเผื่อว่าถ้าสมมติเราตายก่อนอย่างน้อยก็ยังมีเพลงให้เขาฟัง
เตือนใจเขา มีเพลงเป็นเพื่อนเขา จริง เออนะแมน
อย่างคุณก๊อฟนี่เขามีตัวเลขที่เกี่ยวกับความเป็นศิลปินไหมมีดิ
มีครับจริงๆ แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีครับตัวเลขตัวเลขที่เป็นความ โดดเด่น อะพี่เอกเริ่มจำได้แล้วนะมีเลย
หรือมีสไตล์หรือมีความเป็นแบบว่าเพลงมีชื่อเสียง
มันจะเป็นองค์ประกอบเลขหนึ่งกับเลขเก้า นี่ไง
สินค้ามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น บ้าน เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยนะคร เยอะ มาก
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความแบบเป็นผู้นำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความโดดเด่น

แต่ว่าเลขศูนย์ศูนย์เนี่ยครับอย่างบางทีเลขศูนย์ที่ลงท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์
คิด ต่าง แปลกไม่เหมือนใคร เออ อ๋อ

อ๋อ โอ้แต่เขาก็ว่าคิดตลอดคิดเราเพลงเพลงเราก็แต่งเองเนาะใช่

ทำนอง เนื้อเห็นไหมเขาไป ครีเอทีฟไงใช่ครับครับ

ก็ตรงงั้นก็แสดงว่าเลขเขาก็บ่งบอกในความเป็นตัวของเขา อยู่แล้ว ก็บ่งบอกในความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนหนึ่ง

มากกว่าว่าถ้าเราพูดคำนี้
บางทีเดี๋ยวนี้จะต้องมีกระปุกมีกระปุกออมสิน
ใครพูดคำหยาบปรับคำละยี่สิบ

เออดีดีดี แต่ก็ยังดีเป็นสิ่งเตือนใจ
เป็นสิ่ง ใจถ้าเกิด คือมันมันไม่ได้แต่ว่า อืม เออ

เขาเปลี่ยนชีวิตให้เป็นคุณพ่อที่ดีขึ้นเยอะมาก

หลายคนที่แบบว่าเลิกบุหรี่ไม่ได้เลิกเหล้าไม่ได้

ถ้าไม่กินเหล้าให้เมาจะไปทำงานกับคนเมาได้ยังไง
ซึ่งพอพอวันที่หักดิบเนี่ย

ปรากฏว่าเราทำงานด้วยสติได้ดีที่สุดครับ

สุขภาพเราก็แข็งแรงร้องเพลงได้ได้ดีขึ้นอีก ครับ อ๋อ นี่

ก่อนที่จะมีลูกคุณก๊อฟนี่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมา

เพราะว่าเราใช้ปาร์ตี้เลี้ยงเพื่อนหมด เลี้ยงไม่หมด แล้วเพื่อนก็มากินของเราดีๆอะเนาะ แล้วเพื่อนเลี้ยงอะไรบ้างคะมี
นะ ไม่เราเรา ก็บอกไม่ต้องไม่ต้อง อ่า กลับกันไหมเออเลี้ยงมาเออก็เขาเป็น
เรามี กำลัง สามล้อ สามล้อมันถูกหวย
แล้วไงแล้วไงพอมีลูกปุ๊บเฮ้ยไม่ได้ละ
มีลูกก็ไม่ได้แล้วก็หยุดก็ทุกอย่างคือก็ต้องเก็บครับหลังจากนั้นก็เริ่มเก็บเงินละ
หลายคนเขาก็คงอยากจะแบบว่าปรับวิธีการอย่างเมื่อ กี้ที่พี่พี่ก๊อฟบอกว่าเรื่องของเงิน จ้ะ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใช้เงินเก่งทำ ไงดีจะหาตัวเลขอะไรที่มาช่วย support นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมัน เออ ใช่ครับ
มีองค์ประกอบตัวเลขครับพี่ก๊อฟ เขาบอ กว่าถ้าเกิดเราเอาตัวเลขหนึ่งเลขหกเลขห้ามาร้อยเรียงกันอ่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเก็บหอมรอมริบทางการเงินได้ดี หนึ่งหก

ใช่ครับ เพราะว่าตัวเลข หนึ่งหกห้า จะเป็นตัวใช้เงินอย่างมีสติและยั้งคิดที่สุด
รหัสบัตร เอ ที เอ็ม อืม เออเออเออน่าน่าสนใจ นะได้หมดเลยครับ ดิจิทัลมา ใช้ได้ ได้ได้หมดเลยครับ เออเออ เออเข้าใจคิดได้โอ้พูดคิดได้เหมือน กันว่า เออ เออ
ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยให้มีหนึ่งกับหกติดกันเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขของการเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้าง

ครับครับ เรื่องของธุรกิจบ้าง คุณก๊อฟทำธุรกิจด้วย
กำลังเริ่มที่จะทำกับแฟนครับ ตอนนี้เป็นธุรกิจเสื้อผ้าฮะ
คือทำสองอย่างคือเสื้อผ้าสำหรับคนตัวใหญ่

เฉพาะชายคือเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าเราหาใส่ยากมาก

ทำไมมันไม่ทำเบอร์สิบสามหรือว่าทำไมอยากจะใส่เสื้อผ้ายี่ห้อนี้ทำไมถึงไม่ทำไซส์ใหญ่

ส่วนมากเนี่ยจะมีอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยฮะ
เขาทำแบรนด์เนี่ยเขาจะทำให้เฉพาะตัวหนึ่งเลย
พูดง่ายๆคือเสื้อผ้าทุกวันนี้ใส่ฟรี

พอพี่เขาทำให้อย่างกางเกงตัวนี้เขาก็ทำให้เป็นพิ

แล้วก็ก็สำหรับคนตัวใหญ่ส่วนแฟนจะทำเสื้อผ้าเด็ก

ชูใจเบบี้แว ร์น่ารัก จะไม่ได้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

สมมุติว่าตัวพี่ก๊อฟเองเนี่ยจะหาตัวเลขหรือเบอร์โทรศัพท์สำหรับเป็น call center ของร้านนะครับ
อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ยมาเป็นเบอร์ขายของ อ๋

เพราะว่าเบอร์ตัวนี้มันจะมีตัวเลขหนึ่งหนึ่งนะครับเก้า
เขาบอกว่าอันนี้จะขายดีแค่ช่วงช่วงนึง อ๋อ

เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องปรับตัวเลขเนี่ยให้แบบขายดีตลอดเลย

ถ้าเป็นของเรื่องของเสื้อผ้า ต้องใช้เลขหกกับเลขเก้าครับ

เฮ้ยน้ำตาไหลหกหกเก้าห้านะพี่แมน

ไปขอให้คุณกอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็น้องชูใจหน่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวจัด
จัดให้พี่ก๊อฟละกันเอาไว้สำหรับขายของละกันนะครับ

วันพ่อ เฮ้ย เป็นคนดีมากเลยอะ

พี่แวร์ เราได้เลยเกี่ยวกับเกี่ยวกับแฟ

ครับ ผมเป็นคนมือไม้อ่อนครับ โอ้ เอางี้ให้รวยล้นฟ้า ธุรกิจรวยล้นฟ้า

ออกมาวันละ เจ็ดถึงแปดร้อย เท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่า

อแล้วเจ็ดแปดร้อยแก เออถ้า ไม่ไปนวด ค่าทางด่วนก็ไปแล้ว
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าคำว่าพ่อนี่เป็นอีกคำหนึ่ง
ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงผู้ชายคน
นี้นะให้เป็นคนใหม่ได้รวมไปถึงคุณ
กอล์ฟแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะฮะยังไงอย่าลืมนะ
ทำทุกอย่างเพื่อลูกนะครับ อบาย้ มุขทุกอย่างนี้ต้องทิ้งโอ
เลยนะเพื่อลูก สุดยอดขอให้รวยๆ

ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณ มากครับ ช่วงหน้าค่ะ

ที่จะมาอัปเดตผลงานแล้ว แล้วก็เขาไปโด่งดังไกลถึงประเทศจีน
นะ เอ อ ใช่ อ่ากลุ่ม ตลาดใหญ่
ด้วยจีน นี่ เออตลาด ใหญ่นี่แหละต้อง

พักสักครู่ค่ะ
ตินาจริงๆแล้วก่อนหน้าที่ตินา
เนี่ยจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้คุณแม่
เคยบอกว่าไม่ให้เล่น yes or no นะ อืม ไม่ชอบอะคน จีน
ว่าเต้นกินรำกินอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็อยากให้เป็น ก็อยากให้เป็น

มีกระแสมาว่าโหยตินาเหรอเป็นทอม
สร้างกระแส ไม่ใช่ทอมจริงพูดอย่างนี้เลยอุ๊ย จริงเหรอ